หลังจากตัดสินใจ โพสต์แจ้งข่าวต่างว่า
มีขโมยขึ้นบ้านเอากระเป๋าแบรนด์เนมไป ค่ะ
สิบใบได้ สามล้านกว่าแล้วไปยังไงต่อ ใช่
หลังจากนั้นก็เริ่มมีเบาะแสจากคนรู้จักค่ะ ครับ
แล้วก็ทางร้านรับซื้อเนี่ยค่ะที่โดนรับซื้อของโจรไปแล้วเนี่ย อืม
เขาก็ติดต่อมาทางเกรส อ๋อเขาติดต่อมาเลย
ใช่เขาติดต่อมาค่ะรวมถึงใบอื่นก็ถูกกระจายไป
เราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าโอเคเริ่มมีเพื่อนแคปภาพมาให้แล้วว่า
ใบนี้เคยถูกปล่อยในกรุ๊ปไลน์นี้นะอย่างนี้นะ
ไปในราคาเท่านี้นะอะไรแบบนี้คือเห็น
พอวันพฤหัสที่ขึ้นไปวันศุกร์ที่น้องได้ แล้ว แล้วเขาเริ่มติดต่อร้านวันไหนอะ ใช่โพสต์ก็คือ

ศุกร์เลยค่ะวันศุกร์ที่เกรสที่เกรสโพสต์ค่ะ
หลังจากนั้นก็เออเหมือนกระจายข่าวแล้วเขาก็เหมือนได้ได้แบบได้ส่ง feedback กันมาว่า
เอ้ยมันมีใบนี้มาจริงใบนี้มาเอ้ยแล้วแบบเห็นจากรูปที่เกรซส่ง
แล้วรูปที่เกสลงในไอจีมันคือมันเป๊ะ
เพราะมันเป็นรุ่นที่แบบมันไม่ได้ขายทั่วไปในตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าได้มาวันเดียวคืนเดียวเนี่ยคนร้ายปล่อยของเลย

ของขโมยเขาก็ปล่อยเลยเขาคงแบบอาจจะรีบใช้เงินอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะใช่เราก็เออโอเคติดต่อคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เหมือนก็นัดแนะกับเขาให้ทำการหลอกล่อรับซื้ออีกหนึ่งจำนวน
ใช่ค่ะนั่นแหละ
คือพอคนร้ายที่เอาของมาปล่อยที่ร้านรับซื้อของสินค้า
ปล่อยแล้วครั้งหนึ่งใช่แล้วก็มาปล่อยอีกครั้งหนึ่ง
แต่ในครั้งนี้ที่มาปล่อยอะยังไม่ได้ขายทั้งหมด

คุณเกรสก็เลยบอกทางร้านนั้นว่า

ใช่ไหม ทั้งทั้งหมดเท่าไหร่ที่คนร้ายเอาไปปล่อย
ราคาที่เขาขายในตลาดมือสองที่เขาเอาของไปปล่อยของน้องอะ
คือหมายถึงว่าราคาที่ร้านรับซื้อไปเหรอคะหรือว่า

ถ้าของราคาจริงที่น้องเกรสซื้อมาเนี่ยมันตกสามล้านใช่ไหม
แต่คนร้ายได้ไป ซื้อมาประมาณเอ่อเกือบเกือบสอง
เกือบประมาณประมาณสองล้านที่ซื้อมา
แต่ถ้าเป็นราคาในตลาดตอนนี้ที่ขายก็น่าจะสามล้านสามล้านกว่าบาทแล้ว

ทีนี้ไอ้มูลค่าสิบใบสามล้านตรงนั้นเนี่ย
คนร้ายเอาไปปล่อยที่ร้านรับซื้อ
เขาซื้อเท่าไหร่ เขาขายเท่าไหร่เขา
เป็นความจริงตัวเลขตรงนี้เอ่อ

ก็คือไม่โอ้โหต่ำกว่ามูลค่าจริงเยอะมาก

แล้วก็ด้วยสภาพของของของเกรซด้วยค่ะ

ขอบถลอกแบบอะไรแบบเป็นรอยพับอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็การ์ดเราจะเก็บไว้อีกที่หนึ่ง

หมายถึงว่ามันจะมีการ์ดที่กับโฮโลที่ว่าเออเป็นของแท้ยืนยัน
เป็นตัวเลขเดียวกันกับที่มันถูกบรรจุในกระเป๋าอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขเดียวกันบางรุ่นก็สลับกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอไม่มีการ์ดมันก็ขายแพงไม่ได้

คือเขาไม่ได้เอาตัวการ์ดไปด้วยทั้งหมดอะไรอย่างนี้
มันก็เลยเป็นของที่แบบอาจจะไม่สามารถได้ขายได้ในราคา
รวมถึงสภาพของมันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นเป็นกระเป๋าที่เราแบบเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เป็นกระเป๋าที่เราใช้ daily ทุกวันอะไรเงี้ย

ใช่เราก็เสียดายเราจึงทวงของเราคืน

คุณเกรสนี่เหมือนในภาพเลยเขาติดต่อมาแล้วนะ

คุณเกรทก็บอกงั้นพี่บอกเอาเอามาให้หมด

ก็หลังจากนั้นก็ประสานกับทางตำรวจสืบสวนค่ะ

มาที่บ้านมาใช่มาตั้งแต่แจ้งเหตุมา
มาลงพื้นที่ที่บ้านว่าโอเคเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็น่ารักมากก็ประสานงานนู่นนี่นั่นให้
จนแบบโอเคเกรสได้เบาะแสแล้วจากหลายทางเรียบร้อยแล้ว

ก็ ลุยกันบอกเขาว่าโอเคเดี๋ยวเราไปล่อซื้อด้วยกันเลยวันนี้เย็นนี้เนี่ยค่ะ

ก็ถึงวันที่วันนั้นคืออยู่ในรถใช่ไหม

จากพฤหัสตีสามที่ขึ้นบ้าน

ซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมครับต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่า

ไม่ได้พักอาศัยที่นี่ด้วยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดค่ะ
เป็นแค่ว่าคนร้ายเขาบังเอิญมีจุดนัดพบอะไรตรงนี้แค่นั้น
จุดนัดพบหลอกหลอกล่อระหว่างร้านซื้อค่ะ
ร้านที่รับซื้อของเกรสไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้ขอขอดูภาพตอนที่น้องเกรสอยู่ในรถหน่อย

กันตอนแรกเขาไปเจ็ดคนหนูก็อุ้ย
คือหมายถึงตำรวจ ใช่อ่าใช่
มีมาตอนแรกคิดว่ามาสองคน
คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเอเย่น
กับผู้ชายคนที่เป็นคนรับซื้อค่ะไม่ใช่กับผู้ชายคนที่เป็นคนร้าย
แต่ไม่ใช่เขามาสามก็เลยได้มารู้ทีหลังว่าคนที่ขึ้นบ้านเราอะ
คนเลยที่เป็นผู้ชาย สองคนคือคนร้ายที่ขึ้นบ้าน
ใช่ที่มาด้วยแล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้หญิงที่เป็นคนรู้จักของเขา
แล้วก็แนะนำร้านเหมือนเหมือนเหมือนติดต่อ search หาร้านรับของแบรนด์เนมให้
เพราะฉะนั้นตอนที่น้องเกรสอยู่ในรถตรงนี้คือกำลังรอ

รอให้ข้างในเนี่ยร้านที่รับร้านที่เขาช่วยเราเนี่ย เจอกับคนร้ายแล้วเอาของมา ใช่ค่ะ ใช่
แล้วต้องเห็นของกลางด้วยเพราะถ้าไม่มีของกลางที่เป็นของเราจริงจริงอะ
จะจับเขาไม่ได้อ๋อเกรสจึงต้องไปเพื่อให้รู้ว่าเป็นของตัวเองนะ
แล้วไม่มีของคนอื่นด้วยนะแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าไม่งั้นเขารู้ได้ไงว่าใช่เพราะงั้นเขารู้ได้ไงว่าเราไม่กลับบ้านในวันนั้น
เกรซจะมีนอนในที่คอนโดกับที่บ้านอะไร
ค่ะ หรือหรือต่อให้ เข้าบ้านเราแล้วรู้ได้ยังไงว่า เรามีกระเป๋า
นี่คือห้องเราว่าเออว่าเราเก็บกระเป๋าอยู่ตรงนี้
ให้เกรซได้ยินทุกอย่างในสิ่งที่เขากำลังแลกแลกซื้อล่อซื้อกันอยู่อะไรเงี้ยโอเคเราก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยจัดการ พอเขาพอเขาพอพอกระเป๋าวาง คือ
มีอะไรบ้างนี่นี่เป็นสร้อยคอเป็นอะไรอะไรยังไง
เราเห็นแล้วว่าคนร้ายส่งรูปมา

แต่ว่าเราต้องไปชี้จุดในจุดนั้นตรงจุดเกิดเหตุด้วย
ไม่มีเหตุผลนึกออกป่ะคะนั่นแหละเกรซก็เลยเออโอเค
ไปถึงจุดนั้นแล้วก็ให้เห็นชัดเลยว่าเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเขาบอกว่าคุณเกรสครบแล้ว กระโปรงกระเป๋าอะไรมาหมดปุ๊บ
ค่ะ เราก็ลงจากรถมาเลย ใช่ เราก็ลงจากรถ แล้วก็เดินเลย
ระหว่างนั้นระหว่างนั้นตำรวจเขาก็เข้าแล้ว ใช่ค่ะระหว่างนั้นตำรวจ
ตำรวจเข้าแล้วกำลังเข้าแล้วเพราะว่า ตัวผู้ชายเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำ
อีกคนนึงเนี่ยหนีไปหนีไป หนีด้วยหนีไปหน้าคอนโดหนีด้วยเหรอ
ดีมากที่คุณตำรวจมากันเจ็ดคนเพราะไม่งั้นจับไม่พอ
คือหนีไปหน้าคอนโดแล้วมีการแย่งปืนแย่งอะไรกันใช่ แย่งปืนด้วยเหรอ
ใช่มีแย่งปืนตำรวจมีแบบยึดยื้ออะไรเงี้ยต้องขอบคุณคุณตำรวจมาก
ใช่ค่ะ แสดงว่าเขาวางแผนรัดกลุ่มแล้วล่ะว่า ใช่ว่าจะต้องอาจจะ
เพราะว่าเป็นผู้ร้ายที่มีคดีไงค่ะ คือถ้าเป็นคนที่ไม่เคยมีคดี
มันก็อาจจะมีการอะไรไม่แต่อันนี้คือเขาน่าจะเห็นทางหนีทีไล่
อะไรอย่างเงี้ยคือพอเขาเข้ามาปั๊บอะเขาก็เหมือนเห็นเลยค่ะคือเหมือนต่อให้ตำรวจสืบสวนอะ
เขาเขาปลอมตัวก็จริงแต่ทรงผมด้วยทรงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
ก็ก็น่ะคือเหมือนเขารู้เขาก็หนีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงก็ไม่รู้ยังนั่งเหลือหลาตอนที่เกรทเข้าไปก็คือยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเหมือน
ถูกหลอกมาให้เอาของโจรมาขาย ใช่ อืม แล้วตอนที่น้องเกรซเข้าไปแล้ว
เห็นเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจกำลังตะคุบตัวเลยไหม ข้าวของของเรา ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอยู่หน้าห้องน้ำตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นรู้สึก
ไปถึงตรงนั้นแล้ว เหตุการณ์มันเคยเจอมาก่อนไหม
เหตุการณ์แบบนี้ในชีวิต เคยดูแต่ในหนังอะ เคยดูแต่ในหนัง
ไม่คิดว่าวันนี้จะต้องมาแบบรับบทเอง แล้วเคยเล่นหนังเล่นละครเป็นสายลับอะไรอย่างงี้ไหม
ตลอด ตีรันฟันแทง เรื่องจริงชีวิตจริงก็สตันไปเหมือนกัน บูตลอด อันนี้ชีวิตจริง
แล้วก็ระวังตัวมากมากอะค่ะใช่ระวังตัวมากมากแล้วก็แอบคิดเหมือนกันว่าเออมันเสี่ยงอันตรายนะ
แต่ว่า เราด้วยความเราเราเราเราอยากรู้อะค่ะแล้วก็เหมือนมีคุณตำรวจอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็อยากรู้อยากไปดูด้วยว่าของตรงนั้นมันใช่จริงไหม
มันเป็นของเราจริงๆไหมแล้วมันเป็นคนใกล้ตัวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พอเห็นหน้าสามคนนี้แล้วอืมใช่ไหมไม่ใช่เลยค่ะเป็นโจรร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยเจอมาก่อนเลย ไม่เคยเจอมาก่อนไม่มีความเกี่ยวข้องใด ๆ เลยค่ะ
ได้ได้คุยไหมหรือได้เจอหน้าเขานะวันนั้นตอนนั้นได้คุยได้ เจอค่ะได้คุย
เขาก็ยังไม่ได้ยอมรับสารภาพตรงตรง นะ อืมเขาบอกว่ายังไง
จุดเกิดเหตุเขาไปยอมรับที่สอนอตอนตำรวจตอนตำรวจแบบ คั้นหรือว่า สอบสวนไปเรื่อยอืม
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนจุดเกิดเหตุเขาเขาบอกว่ายัง
บอกว่าเขารับมาอีกทีนึงรับมาอีกทีนึงใช่แต่เราก็มั่นใจว่ารับมาอีกทีนึง
ถ้ารับมาอีกทีนึงเพื่อนคุณไม่วิ่งหนีไปข้างหน้า หรอกค่ะ นึกออกปะคะถ้าคนเรามันมีความบริสุทธิ์ใจอะ
จะหนีทำไมอะ สุดท้ายสอบไปสอบมาก็ยอมรับ ก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขึ้นเองด้วยสองคน
เห็นบอกว่าคนร้ายคือ พฤติกรรมคือส่องบ้านว่าบ้านไหนคือบ้านของดาราอย่างนี้ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเข้ามาดูคือเขาก็ยอมรับกับตำรวจดีนะคะอืม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกัน คือเขาก็ยอมรับกับตำรวจดีว่าเออ เอายังไง
เขาเข้ามาส่องวันไหนเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีหลักฐานอยู่ในกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
ว่ารถเขาเข้ามาเขาเข้ามาก่อนวันที่เขาจะลงมือวันเดียวเอง
เข้ามาดูก่อนด้วยเหรอ โอ้ เข้ามาดูก่อนเข้ามาดูลาดลาวก่อน
ว่าโอเคเป็นบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง